เมื่อใจเข้มแข็งไม่พอ
เจ็บก็จะรอรอเธออยู่ตรงนี้
คำว่าเราจบกัน
ฉันนั้นเข้าใจดี
แต่ยังไม่มีวิธีจะลืมกัน

พอมาเพลงที่ห้าตรงนี้สั่น
คนฟังเองก็ทรมานทรมาน

หวาดเสียวมาก หวาดเสียวมาก

คิดว่าถูกต้องหมดไหมครับคุณเกดแก้ว

น่าจะถูกอยู่มั้งคะแต่ผิดก็ขอให้คำเดียว
ขอให้พี่เกดแก้วโชคดีกับคำเฉลยนี้ค่ะพี่เกดแก้วค่ะ
เพลงที่ห้านะฮะมูลค่าแปดหมื่นบาทคุณเกดแก้วนะครับนักสู้ชีวิตของเรา
ร้องไปแล้วนะครับคุณเกดแก้วร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
แรกที่ขึ้นมาประโยคของพี่เซฟที่คุยกับพี่เกดแก้วเหมือนเป็นประโยคที่
คืออะไรฮะไม่เป็นไรนะคืออะไร
ก็คือคือโรคของเขาผมกลัวเป็นห่วงค่ะกลัวจิต

ต้องปลอบประโลมอย่างนี้ตลอด ชื่นใจนะ ค่ะเป็นห่วงนะ ทำได้นะทำได้ ครับ เพราะเป็นห่วงครับ

ไปตั้งสติดีๆมีสติตั้งสติอย่า
กล้องกันให้รู้กันทั่วประเทศกันไป
ร้องได้ค่ะนะคะในเพลงที่ห้าเมื่อสักครู่นี้ค่ะไม่ผิดเลยนะคะ

แน่นอนค่ะร้องถูกแบบนี้ค่ะในเพลงที่ห้าค่ะรับแล้วค่ะ แปดหมื่น บาท
จากเพลงของคุณเอิญสุรัติการนะครับคำว่าจบพูดเบาก็เจ็บ
ไม่ผิดเลยครับไม่ได้ใช้สิทธิ์ตัวช่วยเลยนะครับแต่ก็อย่าไปคิดว่าโอ้ไม่งั้นไม่น่าใช้เลย
ดีแล้วที่ใช้ ทีนี้เป๊กถามพี่เกดแก้วอีกอย่างหนึ่ง
ถ้าสมมุติแบบนึกถึงนะนึกกันเล่นว่าถ้าแหมตั้งแต่วันที่ล้มป่วยนะ
ไม่สบายแล้วถ้าไม่มีสามีแล้วต้องเลี้ยงลูกเองเนี่ยชีวิตมันจะเป็นยังไงบ้าง
มันมองไม่เห็นค่ะคุณเป๊กกี้มันมองไม่เห็นเลยเพราะว่าเราไม่รู้จะไปพึ่งใครอยู่แล้ว
แต่บางทีก็คิดกันถ้าไม่มีพี่เซฟแล้วอะว่าจะพาลูกไปเหมือนกันก็คิดอย่างนั้นนะคะ คิด ค่ะ อืมไม่เอา นะ เนาะ
ก็คือคงจะไม่สามารถผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้ถ้าไม่มีสามีที่คอยดูแลอยู่
นี่ก็ถือว่าเป็นอานิสงฆ์นะคะที่มีต่อกันเนอะเป็นครอบครัวที่ช่วยกันประคับประคอง
เพราะว่าเป๊กเห็นเวลาพี่เซฟเนี่ยมาใกล้พี่เกดแก้วนะก็พูดกับภรรยาน่ารัก
เป็นห่วงภรรยาอยากให้ภรรยารู้สึกดีไม่ต้องรู้สึกอะไรแค่รู้สึกดีพี่เซฟก็มีความสุขแล้ว
งั้นหลังจากนี้เราจะมารู้สึกดีด้วยกันเพลงนี้เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
จะทำให้ชีวิตของพี่เปลี่ยนไปตลอดการ ครับพร้อมกับตัวช่วยอีกสองตัว
ค่ะ สองตัวนะครับยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอย่ารอท่ามาเลยครับ
อินโทรเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาทมาครับ
นี่แหละครับหนึ่งแสนบาทแว่วหวานลอยลงมาค่ะ
อินโทรหวานแล้วก็มีจังหวะนิด พี่เกดแก้วคะเพลงนี้เป็นยังไงคะพี่
ก็ ฟังบ่อยอยู่ค่ะเอามาร้องอยู่ค่ะ
เพราะว่าก็ดูรายการนี้เหมือนเดิมนะคะ
เพลงนี้เนี่ยกับห้าเพลงที่ผ่านมาเนี่ยระดับความยากง่ายประมาณไหนครับเพลงนี้
ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ค่ะเพราะว่า ฟังบ่อยอยู่ค่ะ
ฟังบ่อย ออกรายการแล้วก็เอาไป พอ เห็นร้องออกรายการก็เอาไปซ้อมอยู่ ค่ะ ซ้อมอยู่
แต่ถ้าจะแบบเท่นะเปิดตัวช่วยแล้วเจอข้ามไปเลยโอ้โหชิว
ไม่หรือว่า ไม่เจอข้ามได้ ฟังเพลงต้นฉบับนะ ได้อะไรคือมันช่วยทั้งนั้นแหละ
เผลอได้ร้องเพลงเก่งอะไรอย่างเงี้ยคิดให้ดีนะครับหรืออยากจะหยุดก็ได้นะ
รับแปดหมื่นหยุดก็ได้นะฮะถ้ารับความกดดันไม่ไหว นะครับมี
มีโอกาสทำได้หลายอย่างตอนนี้เราต้องคิดให้ดีนะฮะคิดให้รอบครอบ
มีแต่ได้ค่ะได้เท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หกนะครับเพลงนี้เป็นเพลงเป้าหมายของคู่แข่งขันของเรานะครับ
แสนบาท ถ้าหยุดนะครับก็รับ แปดหมื่น บาท ถ้าอยากได้หนึ่งแสนก็ต้องบอกว่าสู้นะครับ
แต่ถ้าสู้แล้วร้องผิด ไม่ว่าจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ได้ใช้นะครับ แปดหมื่นเหลือ สี่หมื่นทันทีนะครับ
คุณเกดแก้วครับตัดสินใจให้ดีนะครับเพลงนี้ เพลงที่หกนะครับมูลค่าหนึ่งแสนบาทจะสู้หรือจะหยุดครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้นะครับ เอาล่ะ ถ้าไม่

นะ ทีหนึ่ง เพื่อเป็นกำลังใจหลังจากนี้ขอให้พี่เกดแก้วอยู่กับเพลงเพลงนี้และผ่านพ้นไปให้ได้เพื่อคว้าหนึ่งแสนบาทค่ะ
เพลงที่หกครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หกเพลง มาครับ
ไปไม่กลับมาเลยบางกรวย
ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา คงแนงนายเมืองนนท์สินา
อยู่ลำลูกกาก็เลยไม่มาบางกรวย
ไปเป็นหนุ่มปทุมธานี เงินก็ดีขายที่ดินรวย
พอรวยพี่คงมีแฟนสวย ทิ้งทางบางกรวย ให้คอยโศกา
เธอย้ายไปดวงใจแทบปน อ้อสาวเมืองนนท์ ต้องทนบนหา
อยากคิ้วมังคุดละมุดพุท

ไปให้หลายคราไม่กล้าจะทำ
วันไหนว่างให้มาบางกรวย รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำ
ยังเป็นหนึ่งบนถึงประจำไม่เคยลืมคำคนลำลูกกา
โอเค
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต